มาดูทางด้านของวัดพระธรรมกายกันบ้าง
ทนายความของวัดพระธรรมกายเตรียมเข้าพบพนักงาน
เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทแทนนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
ความคืบหน้าคดียักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดของนายสุภชัยศรีสุภอักษร อดีตประธานสหกรณ์
ซึ่งต่อมาหลังการถือครองหุ้นได้ระยะหนึ่งจึงโอนหุ้นคืนให้นายสุภาชัย
แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดแล้วก็ขอส่งเอกสารชี้แจงในภายหลัง
โดยพันธ์ตำรวจโทบันทูลฉิมกราผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษสาม
ก็เปิดเผยครับว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกนายสัมพันธ์เสริมชีพ
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ
โดยทีมทนายความยืนยันจะเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ก็คือวันนี้นะครับในเวลา สิบนาฬิกา
ก็ต้องจับตามองความคืบหน้าในเรื่องของ
คดีวัดพระธรรมกายกันต่อนะฮะห่างหายไปนาน